กินข้าวมันไก่ที่จังหวัดชนบุรี
แต่ก่อนจะกินข้าวมันไก่ร้านนี้

รอเจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติหน้าที่แป๊บครับ
ทำไมอะอยากกินแล้วหิว

ถ้าน้องใบตอง คุณรู้ว่าในนั้นเขาปฏิบัติหน้าที่อะไรกัน

เพราะเนี่ยเขาไปจับตัวเงินตัวทอง

หูบุกเข้ามากินไก่ถึงในร้านเลยเหรอ
ไม่ได้มากินไก่ต้มมาดิ
มันมากินลูกสุนัข
ดูกันไปคุณผู้ชมตัวใหญ่อย่างนี้

ร้านข้าวมันไก่ตอนเบตง
เลขที่ สามสิบสามทับสี่สิบสอง สี่สิบสาม ตลาดสัตหีบอำเภอสัตหีบ
อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี โอ้ยเนี่ย
คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่พักใหญ่นะ

มาช่วยกันจับเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้

เจ้าหน้าที่ก็ค่อยใช้อุปกรณ์คล้องคอ

ตอนแรกไม่สำเร็จหรอกมันดื้อมันสู้คน
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่ประมาณยี่สิบนาที
นี่ดึงหางลากออกมาลากมันออกมา
พบว่าตัวเงินตัวทองเนี่ยยาวนะสามเมตรได้
โอ้โหดูลายดิ ดูหางดิ ดูหาง
แล้วเวลามันสะบัดมันตบทีนะหน้าชาเลยนะ
หางอย่างนี้ เนี่ยแล้วดูมันพองตัว หางอย่างใหญ่อะ
เหมือนถูกพรากจากของรักอะ ก็ต้องลากมันออกไปเพราะว่ามันทำให้ลูกค้าตกใจ

ไม่ได้อยากกินไก่อยากกินไก่ออกไปก่อนออกไปก่อนเรื่องของเรื่องมันไม่ได้

เงินตัวทองที่ตัวย้ายใหญ่เอาไว้หลังกระบะคันนี้ที่
ดุดันไม่เกรงใจใคร พาเจ้าตัวเงินตัวทองนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ตัวไหนดุดันกว่ากันเลยทีนี้
แต่สุดท้ายสุนัขก็ยังรอดอยู่สี่ตัวนะ
เดชะบุญแล้วกันไอ้สี่ตัวนี้ ไปโพสต์ต่อแล้วกันในเพจตามหา ค่ะ

ไม่ได้กินข้าวมันไก่สักที
แต่กินได้แล้วนะจับตัวเงินตัวทองไปแล้ว